คุณผู้ชมเรายังตามกันต่อสำหรับกรณีของครูจุ๋มที่ทำร้ายเด็กอนุบาลหนึ่งนะคะ
เหมือนน้ำลดต่อผุดเลยคุณผู้ชมพอยิ่งขุดยิ่งค้นไปกลายเป็นว่ายิ่งเจอ
ตอนนี้ผู้ปกครองเขารวมตัวกันไปแจ้งความกันไปสองชุดแล้วใช่ไหมคะ
ล่าสุดมีมาอีกคลิปนึงแล้วค่ะนี่
เป็นจังหวะที่เกิดขึ้น สิบแปด กันยายน สิบเอ็ด โมง นักเรียนก็นั่งเรียนกันอยู่ในห้องเป็นระเบียบเรียบร้อย
ไม่มีใครวิ่งเล่นซุกสนอะไรเนี่ยค่ะน้องอาชิ น้องเหมือนเล่นกับเพื่อนแล้วน้องตกเก้าอี้
เป็นจังหวะที่ครูจุ๋มเดินถือตระก้าเข้ามาพอดีที่สวมเสื้อสีเหลืองเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมดูพฤติกรรมครูจุ๋มนี่ทุบเข้าไปกลางหลังน้องอาชิอะค่ะ
ทุบลงไปเลยแล้วคุณผู้ชมดูนะมีครูผู้ชายอยู่มุมซ้ายห้องอีกเนี่ย
เดินมาดูค่ะ เดินมาดูเฉยค่ะ ดูเฉยแค่นั้นเลยจริงนะคะ
คือเนี่ย พ่อแม่เขาดูแล้วเขาก็รู้สึกว่าโอ้โหมันไม่จบไม่สิ้นนะ
นี่ขนาดแค่ดูย้อนหลังไปไม่กี่วันอะนี่คลิปใหม่มาอีกแล้วอะ
เป็นเหตุการณ์ใหม่ใหม่พฤติกรรมใหม่ใหม่แต่บุคคลเดิมเดิมโอ้โห
นายอรุณศักดิ์ขันทองพ่อน้องอาชิอะค่ะเอาคลิปนี้ไปมอบให้กับตำรวจสภชัยพฤกษ์วันนี้เลย
บอกว่าเนี่ยแจ้งความเพิ่มเติมเลยลูกผมนั่งเล่นอยู่กับเพื่อน
แกล้งผลักตกลงมาจากเก้าอี้ครูจุ๋มเดินมาเห็นพอดีตามปกติครูต้องเดินเข้ามาปลอบไหม
ต้องเดินเข้ามาพูดคุยสอบถามไหมว่าอ้าวทำไมเล่นกันแบบนี้เห็นไหมเพื่อนเจ็บอะไรยังไงต้องเป็นแบบนั้นไหม
ครับแต่นี่ไม่ใช่เลยค่ะเดินมาเสร็จปุ๊บกลายเป็นว่าทุบหลังน้องแล้วก็กระชากผมอย่างแรงจนน้องหงายหลังค่ะ
แล้วน้องก็ฟุบร้องไห้อยู่กับโต๊ะ พ่อบอกว่านี่ถ้าค้นกลับไปในระยะเวลาสองเดือนที่ลูกมาเรียนกับครูจุ๋มเนี่ย
ยังทำใจไม่ได้เลยว่าจะเจอคลิปลักษณะแบบเนี้ยกี่คลิปกันแน่ครับ
พ่อบอกว่าอยากถามครูจุ๋มเหมือนกันนะว่าคุณมีลูกไหมคุณมีลูกหรือเปล่า
แล้วถ้ามีคนมาทำแบบนี้กับลูกของคุณเนี่ยคุณจะรู้สึกยังไงลองฟังเสียงคุณพ่อดูนะคะ
คะ

ครูจุ่มทำไงทำทำโทษหนูยังไงเนี่ยเนี่ยก็คือดึงหัวไง
เนี่ยคลิปที่ดึงหัวคลิปแรกอะอาชิน้องอาชิอะ

น่าจะเกือบสองเดือนนะครับที่มาเรียนนะครับ
แล้วจะเจออะไรอีกไม่รู้อะครับ
แล้วผมถามว่าจิตใจครูที่นั่งอยู่ในห้องนั้นสามสี่คน
ทำไมไม่ห้ามไม่อะไรกันเลยถูกไหม
แต่เวลาเหมือนผู้ปกครองที่วันที่เกิดเหตุ
ทำไมคุณเข้าไปห้ามไปลุมไปแบบกูกันอย่างนี้
ผมถามว่ามันคืออะไรครับ
คุณทำได้ขนาดนี้แล้วคุณจะเป็นครูได้ยังไงครับ
ครูไม่มีลูกหรอครับ ถูกไหมครับ
แล้วพอไปดูนะครูทุกคนแทบจะมีคลิปทั้งหมดเหมือนกัน
ที่ทำนักเรียนเหมือนกันแต่ก็ยังค้นไม่หมด
ครูต่างชาติวันแรกมาโอ้โหร้องห่มร้องไห้
เสียใจกับเหตุการณ์อย่างนี้
แต่พอค้นไปค้นไปครูต่างชาติก็ทำเหมือนกัน
นี่ค่ะนี่วันนี้มีตัวละครใหม่

เป็นครูที่มีพฤติกรรมไม่ได้ต่างกันเลย
นอกจากวันนี้พ่อน้องอาชิจะไปหาตำรวจแล้วเนี่ย

และผู้ปกครองคนอื่นก็ไปยื่นหนังสือให้กับตำรวจสพชัยพฤกษ์ด้วยนะคะ
อันนี้เป็นการยื่นนอกเหนือจากประเด็นทำร้ายร่างกาย
คือประเด็นเรื่องของการกักขังหน่วงเหนียว
เพราะมันมีเด็กบางคนถูกครูจุ๋มลงโทษด้วยวิธีการขังในห้องน้ำโรงเรียนเป็นเวลานานค่ะ
ทำให้เด็กตอนนี้กลายเป็นคนกลัวห้องน้ำไปเลยอะห้องน้ำที่บ้านก็ไม่กล้าเข้านะคะ
ถ้าคุณผู้ชมจำได้หนึ่งในผู้ปกครองที่เดือดมากๆกับการกระทำของครูจุ๋มก็คือนายชาญวิทย์น้อยสุขยิ่ง
พ่อของน้องเสือคนที่เราเห็นว่าเข้าไปกระโดดถีบครูจุ๋มเลยอะ
คือพ่อบอกว่าเนี่ยพ่อน้องเสือบอกว่า นี่ไม่ใช่แค่ครูจุ๋มนะ ไปย้อนดูคลิปปรากฏว่าไปเจออีกคลิปหนึ่งยี่สิบเอ็ด กันยายนค่ะ
เป็นครูผู้ชายชาวต่างชาติที่เมื่อกี้พ่อน้องอาชิบอกชื่อครูมาวินเป็นชาวฟิลิปปินส์
ทำร้ายลูกเขาเหมือนกันคุณผู้ชมคุณผู้ชมไปดูคลิปนะ เนี่ยลูกเขานั่งอยู่เนี่ยครูผู้ชายเดินมาเห็นไหมคะ
แล้วก็ลากมือน้องเนี่ยจับมือน้องแล้วก็ลากมือน้อง ยกออกจากเก้าอี้ ด้วยความรุนแรง
ในคลิปเนี่ยพ่อบอกลูกร้องไห้โฮเลยค่ะ คือน้องจะพยายามลุกน้องน้องจะไม่ยอมไปเนี่ยครูก็พยายามดึงพยายามลาก
มีจังหวะผลักด้วย แล้วก็ลากน้องออกจากห้องไปจนได้นี่เนี่ยเป็นจังหวะนี้ค่ะ
เนี่ยทั้งผลักทั้งดึงทั้งลากคือกระทำรุนแรงกับเด็กอนุบาลอะ พ่อเปิดคลิปนี้ให้ลูกดูแล้วถามลูกนะ
ถามน้องเสือเนี่ยในคลิปเนี่ย ครูพาไปไหน โอ้โห คำตอบของน้องเสือพ่อบอกพ่อช็อกมาก
น้องเสือตอบพ่อว่าครูพาหนูไปขังห้องน้ำหนูกลัวผีมากพ่อ
แล้วดูระยะเวลาที่น้องหายไปจากห้องคือดูจากระยะเวลากล้องวงจรปิดเลยค่ะ
ครับเกินกว่าสิบห้านาทีอะโอ้โหพาไปขาห้องน้ำสิบห้านาที
แล้วเด็กสามขวบ น้องบอกน้องกลัวผีมากพ่อ
แล้วพ่อก็เลยถามว่าแล้วหนูโดนทำโทษเรื่องอะไรลูก
ทำไมครูถึงทำโทษแบบนั้นน้องตอบว่าไงรู้ไหมคะยังไงฮะ
หนูระบายสีออกนอกเส้นมานิดเดียวโอ้โหพ่อบอกพ่อฟังแล้ว หัวใจคนเป็นพ่อแตกสลายอะ
ฟังเสียงพ่อน้องเสือนะคะ
แล้วผมลองถามกับทางลูกชายว่าเขาพาหนูไปไหน
เขาก็บอกว่าเขาพาหนูไปขังที่ห้องน้ำ
หนูกลัวผีมากเลยน่าจะเป็นสอนภาษาอังกฤษอะไรสักอย่างนะครับ
แล้วก็จากในคลิปที่ผมเห็นเนี่ยคือเขาเนี่ย ชี้หน้าลูกผมอย่างรุนแรงเลยว่า
เหมือนโกรธจัดว่าทำไมทำไม่ถูกต้องหรืออะไรสักอย่าง
ถ้าไปคุณก็ต้องยอมเสี่ยงการโดนตี
แล้วเหมือนผมส่งลูกไปทรมานทุกวันเลย
ผมรู้สึกเสียใจมากเสียใจที่สุดเลยว่า
ทำไมเราถึง ไปส่งลูกให้ไปทรมาน
ผมก็ยังเจ็บใจตัวเองทุกวันนี้
พ่อน้องเสือบอกว่าทุกวันนี้น้องเสือไม่กล้าเข้าห้องน้ำเลยค่ะ

แล้วพ่อบอกเลยนะว่าพ่อไม่ได้ตั้งคำถามถึงแค่ครูจุ๋ม

เพราะเหมือนเป็นแบบนี้กันทั้งโรงเรียนตอน
ก่อนเข้าเรียนก่อนที่เราจะเลือกให้ลูกเข้าโรงเรียนเนี้ยพ่อบอกว่าโรงเรียนประกาศชัดเจนเลยว่าที่นี่ไม่ลงโทษเด็ก
เรียนด้วยการตี ค่ะ ทุบหลังค่ะ ผลักหัวค่ะ ขังห้องน้ำค่ะ นี่แหละค่ะคือบทลงโทษ อีกหนึ่งคนนะคะ นางสาววราพรโพมงคลแม่น้องหมิงหมิง อืม นี่ ครับ
หนูตกโถส้วมหนูเจ็บหัวหนูเจ็บแขน
แต่พอพยายามเค้นถามว่าเกิดอะไรขึ้นก็ไม่ได้คำตอบ

ตอบว่าครูจุ๋มใจดีแต่น้องกลับร้องไห้และไม่อยากไปโรงเรียน
ส่วนตัวแม่บอกว่า ครูจุ๋มเนี่ย

ทำร้ายเด็กแล้วก็กล่อมเด็กทุกคน
ทุกครั้งที่ครูจุ๋มมัดผมให้เด็กค่ะ
จะพูดกรอกหูเด็กว่าครูจุ๋มรักทุกคน
ก็เลยทำให้เด็กอาจจะเข้าใจผิดว่าพฤติกรรมแบบนี้คือการแสดงออกถึงความรัก
แล้วน้องเนี่ยน้องหมิ่งหมิงเนี่ยนอนอยู่ที่บ้านเนี่ย
นอนละเมอบอกยายายาทั้งคืนเลยค่ะ
ตอนเห็นคลิปที่ครูจุ๋มผลักน้องหมิ่งหมิงหัวคว่ำหน้าคว่ำลงพื้นเนี่ย
เธอบอกเธอร้องไห้เลยนะคะคนเป็นแม่
เธอเลยคิดเลยว่าที่ลูกบอกว่าลูกตกชะโครกหัวเจ็บหัวกระแทกเนี่ย
มันน่าจะมีอะไรมากกว่านั้น
แถมล่าสุดแม่บอกว่าน้องเนี่ยน่าจะถูกครูจุ๋มขู่เอาไว้ด้วย
ก็เลยไม่กล้าบอกความจริงกับพ่อแม่
แล้วเราก็ถามเขาว่า ตกชักโครกใครทำคะ ใครทำใครใครทำหนูอะคะ ยังไงคะ เขาบอกว่าครูดึงเขา กระชากเขาตกชักโครก แล้วก็ทำยังไงนะ เขาเขาบีบมือหนูหรือว่าหยิกมือหนูยังไงคะทำยังไง เขาเขาทำให้เราดูเรา
แรกเราไม่ได้พูดนะเขาทำแบบเนี้ย ครูทำแบบนี้ แล้วก็ทำแบบเนี้ย เขาทำให้เราดูอะ แล้ววันนี้เราคุยโทรเมื่อวานคุยโทรศัพท์กับเพื่อน

ครูจุ๋มไม่ให้พูดกับพ่อแม่เดี๋ยวถูกตีนะ
แล้วก็มีแบบว่าเหมือนให้เด็กท่องว่าครูจุ๋มใจดี
เพราะผู้ปกครองทุกคนก็บอกว่าเออลูกเข้ามาพูดว่าครูจุ๋มใจดี
แต่ไม่อยากไปโรงเรียนลูกไม่ยอมไปโรงเรียน
เห็นคลิปแค่วันที่ยี่สิบสามวันเดียวแล้วหลังจากนั้นโดนอะไรมั่งเราไม่รู้เลย
พอย้อนกลับไปดูคลิปเด็กเจอที่ห้องน้ำก็เยอะโดนขังในห้องน้ำ
โดนทุบโดนตีแล้วลูกเราอะที่เคยบอกเราย้อนกลับไปคิดเลยอะว่า
ที่ตกชะโคกวันนั้นต้องมีเหตุการณ์
มีคุณพ่อของน้องอีกคนนึงนะครับท่านผู้ชมครับที่เราเจอนะฮะ
คุณพ่อของน้องเทมนะฮะชื่อว่านายนรงปกรณ์นะครับ
คุณพ่อบอกว่าตอนแรกเห็นคลิปของลูกของผู้ปกครองคนอื่นเนี่ย
ที่ถูกทำร้ายนี่ก็โอ้โหสงสารทำใจไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
พอมาเห็นคลิปของลูกตัวเองด้วยทีนี้ถึงกับพูดไม่ออกเลยครับอึ้งเลยนะฮะ
คุณพ่อของน้องเทมบอกว่าเมื่อยี่สิบเอ็ดกันยายนนะครับ
ตอนนั้นตอนที่น้องเทมส์กำลังยืนเก็บของที่กระเป๋านักเรียนนะฮะ
เดินเข้ามาจับมือทั้งสองข้างก่อนจะยกมากดที่ใบหน้านะฮะ
แล้วก็เดินออกไปแล้วก็มีครูอีกคนนึง
ชื่อว่าครูมิวเดินเข้ามาผลักศีรษะน้องเทมส์
ลงที่โต๊ะอย่างแรง นะฮะ นี่ครับลักษณะแบบนี้นะฮะ โอ้
คือคลิปจากกล้องวงจรปิดเนี่ย ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมานี่เองนะครับ
เป็นคลิปที่ครูจุ๋มนั่งบนเก้าอี้นักเรียน
เรียกน้องเทมส์เข้าไปดูโทรศัพท์นะ
แล้วก็เหมือนกับพยายามจะถ่ายเซลฟี่กับน้อง
ไม่รู้ว่าจะถ่ายทำไมนะ จะเก็บไว้ให้เหมือนกับว่า ค่ะ
โอ้โหเราใกล้ชิดกับเด็กหรืออะไรยังไงก็ไม่รู้นะครับ
แต่พ่อบอกมันตรงกันข้ามกับคลิปอื่นนี่เห็นไหม
จังหวะถ่ายเซลฟี่ใช่ไหม เนี่ยจะถ่ายจะถ่าย
ก็ไม่รู้ว่าอาจจะถ่ายเอาไว้แล้วส่งให้ใครดูหรืออะไรยังไงก็ไม่รู้ใช่ไหมฮะ
แต่กับคลิปอื่นที่ลูกโดนโอ้โหหลายครั้งหลายอย่าง
พ่อบอกมันใจสลายเหลือเกิน นี่นะฮะ
นางกนกวันวิลาวันรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ

วันนี้เดินทางมารับฟังปัญหากลุ่มผู้ปกครองด้วยค่ะ
ซึ่งเท่าที่ได้ฟังมาเนี่ย

ก็ไม่ใช่มีแค่ครูจุ๋มที่มีพฤติการแบบนี้ค่ะ
มีครูอีกหลายคนที่พูดมามีชื่อครูมิวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีชื่อครูมาวินที่เป็นชาวต่างชาติใช่ไหมคะ
และไหนจะครูอีกหลายคนที่อยู่ในเหตุการณ์

แต่ก็ไม่มีใครทำอะไรไม่มีใครห้ามปราม
ทุกคนดูเฉยชาและชินชามาก

รัฐมนตรีช่วยบอกว่าจะพาผู้ปกครองไปพูดคุยกับทางโรงเรียน
เพื่อหาข้อยุติแก้ไขปัญหาแล้วก็บทลงโทษเยียวยาต่อไป
โรงเรียนสารศาสตร์ไม่มีการประชุมผู้ปกครอง
ผู้ปกครองไม่รู้จักเลยว่าคุณครูผู้สอนคือใครหน้าตาเป็นอย่างไร
แล้วเวลามีการเปลี่ยนคุณครูเนี่ยก็ไม่แจ้งล่วงหน้า
ซึ่งตามหลักการแล้วมันไม่ถูกต้อง
พรุ่งนี้ค่ะเก้าโมงเช้าผู้ปกครองแล้วก็โรงเรียน
ตัวแทนของโรงเรียนเราจะเข้าไปพูดคุยกัน
ก็รายงานล่าสุดกระทรวงศึกษาบอกว่าเดี๋ยวจะให้ไปคุยกันที่กระทรวงเลยนะฮะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเดี๋ยวจะลงมาพูดคุยด้วยนะครับ

เพราะมันมีคำถามเยอะเหลือเกินว่าโอ้โห
คือในโรงเรียนในห้องเรียนของคุณเนี่ย
มีกล้องวงจรปิดที่จะบันทึกการเรียนการสอน
แต่ผู้บริหารโรงเรียนไม่เคยดูเลยเหรออืมไม่เคยแบบ
ไม่เคยส่องเลยเหรอว่าเป็นยังไง
นี่คือบ้านของครูจุ่มที่อ่างทองนะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้สื่อข่าวของเราไปตามที่อยู่ที่เขาแจ้งกันเอาไว้นะครับที่โรง
บ้านครูจุ๋มเนี่ยอยู่ที่ตำบลหลักแก้วอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองนะฮะ
ที่บ้านนี้ปิดเงียบนะครับ ไม่มีใครอยู่บ้านนะฮะ

คือเพื่อนบ้านแล้วก็ญาติของครูจุ๋มเนี่ยเขาบอกคนละมุมนะ
อันนี้ต้องรับฟังนะฮะก็ส่วนเรื่องความผิดที่ไปทำกับเด็กอะไรพวกนี้
ก็ทางคดีความทางการเอาผิดของพ่อแม่ผู้ปกครองก็ว่ากันไป
แต่ญาติญาติหรือเพื่อนบ้านบอกว่าเอาจริงนะ เท่าที่เห็นแล้วก็รู้จัก
ครูจุ่มเขาเป็นคนดีนะ บ้านอยู่ที่จังหวัดอ่างทองเนี่ยนะฮะ
ที่ตำบลหลักแก้วอำเภอวิเศษชายชาญเนี่ย
แม่ครูจุ๋มเนี่ยเขาป่วย ป่วยหลายโรคนะครับต้องเข้าออกโรงพยาบาลเป็นประจำ
ครูจุ๋มนี่แหละเป็นคนส่งเสียเงินมาให้แม่ทุกเดือนแล้วก็เดินทางกลับมาดูแม่ที่บ้านอยู่ตลอด
อย่างที่เราคุยด้วยเนี่ยนี่คือน้าชายนะฮะน้าโกวิทนะน้าของครูจุ๋ม
โกวิทเนี่ยบอกว่าครูจุ๋มเขาเป็นคนดีนะเขาดูแลครอบครัว ส่งเงินเดือนให้แม่ตลอดนะครับ
ก่อนหน้านี้ก็เคยเปิดรับเลี้ยงเด็กที่บ้านก็มีลูกหลานของชาวบ้านในพื้นที่นี่แหละมาฝากครูจุ๋มเลี้ยง
ก็เห็นว่าก็ดูแลดีนะ ก็เป็นที่รักของเพื่อนบ้านทุกคน จนมาตอนหลังครูจุ๋มก็ย้ายไปทำงานที่กรุงเทพ
โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งนะครับก็เลยไม่ค่อยได้กลับบ้านนานจะกลับมาสักทีแต่ก็ส่งเงินเดือนมาให้แม่ทุกเดือน
ระยะหลังแม่ก็ป่วยหลายโรคนะครับครูจุ๋มก็มาพาแม่ไปหาหมอเป็นประจำ แต่ไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนเขาเนี่ยที่ไปทำร้ายเด็กนั้นชั้นอนุบาลตามคลิปเนี่ย ทางน้าบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่เอาเป็นว่าในฐานะญาติของครูจุ๋มก็อยากฝากขอโทษไปยังผู้ปกครอืม องแล้วก็สังคมแทนหลานสาวด้วยนะฮะ มีเพื่อนบ้านอีก
ผลนะ คือจริงครูจุ๋มอาจจะเป็นลูกที่ดีจริงก็ได้แต่ว่าไม่ได้เป็นครูที่ดีแน่นอน
อืมก็มันคนละอย่างอะนะ

อยู่บ้านกับอยู่โรงเรียนตอนไปทำงานนะครับ

เอาเป็นว่าทางลุงทวีแกก็มองว่าเออจะเป็นเพราะว่าเครียดเรื่องที่บ้านหรือเปล่า
ที่แม่ป่วยเยอะเหลือเกินอะไรอย่างนี้นะครับ
เป็นอย่างนี้หรอกเขาก็เป็นเด็กที่ดีมากอะ

เขาเป็นเด็กดี รักครอบครัวรักพ่อรักแม่เขา
แต่เนี่ยเขาเกิดอย่างนี้ขึ้นผมก็ไม่รู้นะ
เขาจะเครียดหรือเปล่าก็ไม่รู้พ่อแม่เขาไม่สบายแม่เขาไม่สบายนะ

คงจะเครียดเรื่องนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้นะ
เพราะอยู่คนละที่ ผมอยู่นี่เขาอยู่กรุงเทพ
แต่ยังไงก็ต้องขอโทษสังคมเขาด้วย

มันเกิดสาเหตุอะไรก็ไม่รู้เขาเครียดหรือเปล่าก็ไม่รู้
ก็ขอโทษผู้ปกครองที่หลานเขาทำไป
ทุกสิ่งทุกอย่างขอโทษด้วยนะครับก็
ก็ขอโทษผู้ปกครองทุกท่านที่หลานผมก็ทำไม่ดีต่อลูกท่าน
ผมขออภัยด้วยครับ
แต่มันก็เป็นเรื่องของส่วนบุคคลนะนะ

เหมารวมทั้งครอบครัวญาติมิตรอะไรอย่างนี้ไม่ได้หรอก

ก็ขนาดอยู่ที่บ้านที่อ่างทองเขาก็ยังคิดว่าเออลูกหลานเขาเป็นคนดีใช่ไหม
เขาไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่กรุงเทพบ้างนะคะ
แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในโรงเรียนที่กรุงเทพที่เธอทำงานเนี่ย
อันนี้มันเกิดขึ้นจริงแน่นะฮะ ใช่ค่ะ
เราได้คุยกับผู้ชายคนหนึ่งนะ
เขาเป็นแฟนเก่าของครูจุ่มนะฮะ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยแฟนเก่าครูจุ๋มเนี่ยเล่าให้เราฟังนะครับ
บอกว่าตัวครูจุ๋มเองเนี่ยพอเกิดกรณีนี้ขึ้นเนี่ย
เท่าที่เขารู้นะแล้วก็รับทราบเนี่ยคือเครียดมาก
แล้วก็ร้องไห้ตลอดเวลาเพราะ ยังทำใจไม่ได้
รับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
เหมือนกับเรื่องของตัวเองมันปรากฏแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาแบบนี้นะครับ
โดยครูจุ๋มเนี่ยเล่าให้กับแฟนเก่าฟังนะครับ
บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย มันก็มีหลายๆคนครูเพื่อนที่ทำงานด้วยกันเนี่ยที่เป็นแบบนี้ด้วย

คงจะจริงแล้วฮะในกล้องวงจรปิดมันก็เห็นกันอยู่นะ หลังจากเกิดเรื่องนะครับ แฟนเก่าของครูจุ๋มบอกเราว่าก็ทราบว่าพี่สาวของครูจุ๋มเนี่ยชื่อว่าพี่จ๊ะ ก็เป็นครูสอนโรงเรียนเดียวกันนะแต่ ลาออกไปเหมือนกันนะครับ ค่ะใช่ อืม ค่ะ
แล้วก็พาครูจุ๋มเนี่ยกลับไปที่บ้านที่จังหวัดอ่างทองแล้วนะฮะ
พี่สาวเนี่ยสอนที่นี่มาสิบสองปีครูจุ๋มเพิ่งมาสอนเจ็ดปี หลังจากน้องโดนไล่ออกพี่ก็เลยออกไปด้วยเลยนะครับ
ที่มีข่าวว่าครูจุ๋มครอบครัวแตกแยกอะไรตรงเนี้ยนะครับทางแฟนเก่าบอกว่ามันก็จริงนั่นแหละนะ
เพราะว่าพ่อเขาก็มีเรื่องคดีความ ที่ต้องโทษจำคุกอยู่
แม่ก็ป่วยหลายโรคทางบ้านก็ฐานะลำบาก
แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เหตุผลที่ครูจุ๋มจะไปทำแบบนี้ได้

ทำไมมันเจอทางโรงเรียนมันไม่ได้ทำมันไม่ได้ถึงคนเดียวมันเป็นเหมือนกันหมดมึงก็คือพี่ผู้อย่างนี้ น้องบอกว่าเอาแต่ภาพคือภาพมันจุกมันออกไปแล้วอะเออไงมันต้องเอาไม่ได้สิแต่ตอนเนี้ยลูกก็ไปอยู่อ่างทองจะกลับอยู่บ้านเขา พี่น้องเลยทั้งพี่สาวพี่สอนอยู่โรงเรียนก็ย้ายไป
ไม่ใช่ขนาดนี้หรอวะแต่ว่าคือเริ่มต้นเนี่ยคือผมเต้นสายคือพี่คือพี่สาวเขาดึงเข้าแน่นอน เป็นเสียงของเพื่อนแฟนเก่าครูจุ๋มนะครับท่านผู้ชมครับ เราได้คุยกับค่ะ
คุณครูคนหนึ่งชื่อว่าครูอ้อย ครูอ้อยเนี่ยเป็นครูประจำชั้นเก่าของนักเรียนห้องที่เกิดเหตุนะ
ห้องที่มีภาพจากกล้องวงจรปิดที่ครูจุ๋มไปทำเด็กอนุบาลหนึ่งอะ ค่ะ
ครูอ้อยเนี่ยเคยสอนที่นี่นะฮะสอนอยู่เก้าเดือนนะครับ
แล้วก็ลาออกไปที่ลาออกไปเนี่ยคือมีเหตุผลส่วนตัวนะฮะ
เป็นปัญหาส่วนตัวก็เลยลาออกไปไม่ได้มีปัญหาอะไรกับทางโรงเรียน
ครูอ้อยเล่าให้เราฟังนะครับบอกว่า ช่วงสองเดือนก่อนลาออกเนี่ย
ตอนนั้นครูอ้อยได้จับคู่จับคู่กับครูพี่เลี้ยงครูจุ๋มนี่เขาเป็นครูพี่เลี้ยงนะ
ครูประจำชั้นก็ต้องมีคู่นะฮะครูอ้อยจับคู่กับครูจุ๋มนะครับ
ซึ่งตอนนั้นครูจุ๋มก็ไม่ได้มีพฤติกรรมแบบลักษณะชอบทุบตีเด็กทำร้ายเด็กอะไรแบบนี้
แบบในกล้องวงจรปิด เพราะช่วงที่ครูอ้อยเป็นครูประจำชั้นเนี่ย
ครูอ้อยจะคอยดูแลแล้วก็ห้ามปรามอยู่ตลอด เวลาครูพี่เลี้ยงหรือว่าเจ้าหน้าที่คนไหนเนี่ย
จะเข้ามาลักษณะจะทำร้ายเด็กนะครับเนื่องจากไม่อยากให้เด็กเนี่ยกระทบกระเทือนถึงจิตใจ
โอ้โหนี่ถ้าครูอ้อยบอกว่าต้องคอยห้ามตลอดแปลว่ามันเกิดขึ้นมานานและเกิดขึ้นต่อเนื่องมากนะคะ
เนี่ยคือครูอ้อยบอกว่าครูอ้อยก็มีลูกครูอ้อยก็เลยเข้าใจเรื่องนี้ดี
คือไอ้บาดแผลทางกายเนี่ยถูกตีถูกทำร้ายเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวก็หาย
แต่ทางใจเนี่ยอันนี้มันนานมันฝังรากลึก
พอออกไปแล้วเนี่ยนะฮะ มาเห็นคลิปตอนนี้ครูอ้อยบอกว่าถึงกับร้องไห้นะ
แล้วก็ยังพูดกับน้องเสือกับน้องหมิงหมิง ว่าสองคนนี้ ที่ครูอ้อยพูดถึงนะฮะ
เพราะว่าเคยเป็นครูประจำชั้นบอกน้องเสือกับน้องหมิงหมิงเนี่ย
เด็กสองคนนี้เป็นเด็กดีน่ารักมากไม่เคยดื้อไม่เคยสนเลย
ไม่ใช่จะต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้เลยนะครับครูจุ๋มทำเกินกว่าเหตุมาก
นำซ้ำหลังจากเรื่องแดงขึ้นมาเนี่ยครูจุ๋ม มากล่าวหาครูอ้อย
ว่าเป็นคนปล่อยคลิปทำลายชื่อเสียงโรงเรียน ครูอ้อยบอกว่าเธอเองเนี่ยยอมรับว่า
เธอโพสต์ขู่ว่าจะปล่อยคลิปในห้องเรียนจริงแต่ครูอ้อยไม่มีคลิป
ก็เลยปล่อยไม่ได้ไม่เคยมีคลิป อืม ก็แค่อยากรู้ว่าใครกันที่ตีเด็กนะฮะ
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเธอขู่ไปนะฮะ จนมีผู้ปกครองเนี่ยของเด็กเนี่ยมาปรึกษาครูอ้อย
ซึ่งเป็นครูประจำชั้นคนเก่าผู้ปกครองเขาก็อยากรู้ว่า
ทำไมลูกเขากลับบ้านไปแล้วมันเป็นอย่างนี้ ทำไมหวาดภาวะ ค่ะ
ทำไมมีรอยแบบนี้นะครับ ซึ่งเธอเนี่ย บอกว่าตอนนั้นเนี่ย
ที่ผู้ผู้ปกครองเขามาปรึกษาอะไรพวกนี้เนี่ยนะ เพื่อนของครูจุ๋มเนี่ยตอนนั้นเนี่ย
เพื่อนครูจุ๋มก็มีทีท่าแบบร้อนตัวออกตัวแรงเธอก็เลยแนะนำให้ผู้ปกครองเนี่ย
ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะฮะส่วนตัวไม่ได้อยากยุ่ง
แต่เด็กมักบ่นถึงครูอ้อยบ่อยครั้งอยากให้กลับไปดูแล
เพราะว่าครูที่เข้ามาใหม่เนี่ยไม่สามารถควบคุมครูพี่เลี้ยงได้
มีครูประจำชั้นเข้ามาใหม่แต่ควบคุมครูพี่เลี้ยงคือครูจุ่มไม่ได้
ตอนนั้นก็ได้แต่แนะนำนะฮะเพราะว่าครูอ้อยบอกว่าออกมาแล้ว
ประเด็นที่ครูจุ๋มหรือญาติครูจุ๋มจะอ้างต่างนานา
ว่ามีปัญหาแบบนั้นแบบนี้ปัญหาครอบครัวอย่างนั้นอย่างนี้
ครูอ้อยมองว่าไม่เกี่ยว อย่างครูอ้อยเนี่ยเป็นครูอนุบาลมาสิบกว่าปี
ไม่เคยเอาปัญหาส่วนตัวไปลงที่เด็กในห้องเรียนเพราะเด็กเขาไม่รู้เรื่องด้วย

ให้เขาร้อนตัวกันเองร้องไห้เลยค่ะ
ว่าเด็กของหนูหนูสอนมา

ให้ใครมาทำเด็กหนูหนูร้องไห้หนูเห็นคลิปที่เขาออกแล้วแบบ
ผลักผลักน้องหมิงหมิงที่ว่าผลักกระเด็นไปอะแล้วตามไปโขกอีกสองสามทีอะ
คืออันนั้นหนูร้องไห้เลยน้องหมิ่งหมิ่งเป็นเด็กน่ารักเรียบร้อย
นี่หนูยืนยันว่าน้องหมิงหมิงไม่ได้เป็นเด็กดื้อเสือจะเป็นเด็กแบบว่า
เขาจะเป็นแบบเด็กอะอยู่
วันนี้เราก็เลยลองไปดูบ้านครูจุ๋มอีกรอบนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่คือช่วงค่ำที่ผ่านมานะฮะ คุณระวีการผู้สื่อข่าวของเราก็ไปที่บ้านครูจุ๋มนะฮะ ค่ะ
แสดงว่าครูจุ๋มยังไม่ได้กลับบ้าน แต่ว่าด้านในเนี่ยจะเห็นเปิดไฟอยู่นะครับ อืม
แต่ข้างหน้าเนี่ยจะมืดนะฮะ ก็เลยอาจจะมีการเปิดทิ้งไว้หรือว่าอะไรยัง
ไงนะฮะก็ถามชาวบ้านอีกรอบหนึ่งฮะ
ชาวบ้านก็บอกว่าก็ไม่ค่อยอยากจะ ให้สัมภาษณ์อะไรมากมายนักแล้วล่ะ

มีคนอยู่ไหมคะ สวัสดีค่ะ มีคนอยู่ไหม สวัสดีค่ะมี
ตอนนี้หลายคนที่ติดตามข่าวนี้ตั้งคำถาม
ไม่ได้ตั้งคำถามกับครูจุ๋มนะคะตั้งคำถามกับโรงเรียน
ตั้งคำถามกับพอเลยด้วยว่านี่เป็นโรงเรียนแบบไหนกัน
คุณรับบุคลากรแบบไหนมาเป็นครูในโรงเรียนเหรอ

ปรากฏว่ามีผู้หวังดีคนนึงนะคะ
เธอบอกเธออาศัยอยู่ในระแวกใกล้กับโรงเรียนนี่แหละ
โทรมาให้ข้อมูลกับหนึ่งในผู้ปกครองบอกว่า

เพราะว่าที่โรงเรียนนี้เนี่ยเขารับครูพี่เลี้ยงที่มีวุฒิแค่มสามเข้ามาทำงาน
ที่เธอรู้เพราะว่ามีครูในโรงเรียนเนี่ยจะมาชวนเธอไปทำงานด้วย
แต่เธอบอกทำไม่ได้หรอกเธอจบแค่ม๓เธอจบมีวุฒิแค่ม๓เอง
กลายเป็นทางฝ่ายนั้นบอกว่าอุ๊ยไม่เป็นไร
ทางโรงเรียนเขายืนยันว่ามีแค่วุฒิมสามก็ทำงานได้
เดี๋ยวโรงเรียนจัดการให้
ทำไมแบบเราแค่วุฒิมสามเองอะให้เรามาเป็นครูแล้ว
ไม่มีความรู้อะไรที่แบบจะมา
สอนเด็กได้อะเราก็แบบยืนยันว่ายังไง
เราก็ไม่มาทำงานที่นี่ เออเขาก็โทรมาตื้อคือตอนนั้นช่วงที่แบบ
ออกหลายๆคนแล้วแบบครูเขาขาดอะ
โทรมาตื้อให้เราไปทำเราก็แบบรู้เรื่องนี้ตลอดว่า

ใช่ใช่ ใช่ใช่
ที่มันมันจบแค่มสามใช่ไหม รู้ได้ไงอะ รู้นี่รู้ประวัติหมด บางคนอะเด็กมากเลยนะมาเป็น teacher
ผู้หวังดีคนนี้ยังบอกด้วยนะคะว่าที่ผ่านมาเธอเคยเห็นครูจุ๋มนะ
เพราะว่าบ้านเธอก็อยู่ใกล้กับโรงเรียนใช่ไหมคะ
เล่าบอกว่าเคยเห็นครูจุ๋มเนี่ยเดินออกมาคุยโทรศัพท์
แต่ว่าเนื้อหาถ้อยคำที่คุยโทรศัพท์เนี่ยหยาบคายมากทั้งที่ยังสวมชุดครูพี่เลี้ยงอยู่
บอกตอนนั้นเธอยังคิดในใจอยู่เลยนะว่าโอ้โห
ใช้คำพูดคำจารุนแรงขนาดนี้แล้วตอนสอนเด็กเนี่ยจะระงับอารมณ์ตัวเองได้หรือเปล่า

โรงเรียนทั้งโรงเรียนนะคะมันเกิดอะไรขึ้น

ถ้าจะเอาจากหลักฐานเนี่ยโอ้โหไม่ต้องไปสืบแล้วฮะ

กล้องวงจรปิดครับแต่ละช่วงแต่ละเวลานะ
พ่อแม่ผู้ปกครองบางคนบอกว่าโอ้โหลูกเราเรียนมากี่ปีกี่เดือนแล้วเนี่ย
ลองไล่ดูหน่อยนะฮะเอาเท่าที่มีแล้วก็ปรากฏอยู่นะครับ
เริ่มตั้งแต่ สิบหก กันยายน หกสาม สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีที่โรงเรียนแห่งนี้
นี่คือน้องโอมอายุสามขวบชั้นอนุบาลหนึ่งห้องของครูจุ๋ม
เป็นคลิปในห้องเรียนครูจุ๋มผลักแล้วก็ด่าน้องชี้หน้าดุด่านะ
ดึงแขนลากไปขังในห้องน้ำปัจจุบันคุณพ่อคุณแม่บอกว่า
ลูกชายกลัวการไปโรงเรียน นี่คือสิ่งที่มันยิ่งกว่า การเจ็บปวดทางกายนะฮะ ค่ะ อืม
ภาพจิตใจเด็กนี่นะฮะ ต่อไปนะครับสิบเจ็ดกันยายนที่ผ่านมานี่เองครับ
นาฬิกาสามสิบหกนาที นี่คือน้องเทมส์เด็กชายวัยสามขวบนะฮะ
ถูกทุบหลังดึงหูขีดเขียนที่ใบหน้าแล้วก็ถูกทุบตีขณะพาไปเข้าห้องน้ำ
จับหัวโขกโต๊ะด้วยนะครับปัจจุบันนะฮะน้องเทมส์นี่ถึงขั้น
กลัวชักโครกค่ะเพราะไปถูกทุบตีจับหัวโขกอะไรแถวนั้นด้วยในห้องน้ำ
และระแวงคนแปลกหน้า ไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่ไม่ใช่ญาติญาติพี่น้องไม่เอาเลย ค่ะ อื
กันยายนหกสาม สิบนาฬิกาสิบหกนาทีที่ห้องเรียนแห่งนี้
ไปดูน้องเสือนะฮะ น้องเสือ น้องเสือนี่อายุสามขวบแปดเดือนเด็กผู้ชาย ค่ะ
ถูกบิดหูนะถูกลากแขนเวียงเข้ากับผนังห้องเรียน

ค่ะ ซึ่งวันที่ผู้ปกครองเข้าไปรวมตัวกัน
แล้วก็ให้ทางโรงเรียนเปิดคลิปให้ดูขึ้นจอโปรเจคเตอร์

เกิดขึ้นยี่สิบสามกันยาสิบนาฬิกาสามสิบสองนาที
นะครับ ก็จะเป็นภาพในห้องเรียนนะฮะน้องรีวิวนั่งเขียนหนังสืออยู่ครู
จุ๋มเดินไปกดหัวเลยนะแล้วก็จิ

ที่เป็นเด็กนักเรียนตาม
ปกติก็นั่งเรียนอะไรพวกนี้นะฮะนี่ปัจจุบัน
ก็กลัวการไปโรงเรียน นี่ดูดูจอโอ้โหโขกลงไปกับโต๊ะอะ เนี่ยน้องก็นั่ง

อะไรเนี่ยฮะน้องอาชินะครับ

กันยายนสิบนาฬิกาสามสิบสามนาทีน้องอาชิเด็ก
ชายวัยสามขวบเจ็ดเดือนนะครับถูกจิ

ตอนนี้กลัวการไปโรงเรียนเหมือนกัน ค่ะ
พฤติกรรมของลูกเนี่ยก็มี

ด้วย ใช่มีพฤติกรรมก้าวร้าวคือน้องโดน

จนน้องแบบกลัวไปเลยอะนะ

นาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีโอ้โหเวลานี้ไล่เลี่ยงกัน
เลยนะ นี่วันเดียวนะเนี่ยนะ ค่ะ

นี่คือ

อะไรยังไงเลยนะครับไม่ได้ตกใจว่าอุ้ยไปทำร้ายเด็กทำไม
ไม่มีการห้าม ทำเฉยเหมือนเป็นเรื่องปกติ
มีคลิปหนึ่งนอกจากจะเห็นครูจุ๋มทำร้ายเด็กแล้ว
มีครูผู้ช่วยอีกคนนึงชื่อมิวนะในคลิปใส่เสื้อสีเหลืองเนี่ย
เดินเข้ามาในห้อง แล้วยังไปผลักหัวเด็กลงไปอย่างแรงอีก นะฮะนี่
เห็นไหมก็เดินอยู่ดีก็เดินไปผลักอย่างนี้
แล้วครูผู้ชายสอนภาษาอังกฤษก็เดินยิ้มเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แล้วครูคนนี้เป็นคนที่เคยทำร้ายน้องเสือนะฮะ
เสื้อสีฟ้าแขนยาวเนี่ยฮะขาวขาวแขนยาวเนี่ย โอ้โห
ใช่ค่ะคือตอนนี้บรรดาพ่อแม่เนี่ยนะคะคือทำใจไม่ได้เลย
แล้วก็รับไม่ได้มากๆล่าสุดจำได้ไหมคะมีคุณแม่ท่านหนึ่งอะออกมาไลฟ์เฟซบุ๊ก
เล่าเรื่องนี้แล้วก็เอาน้องมาถามด้วยว่าไหนคุณครูทำยังไงคุณครูหยิกหูแล้วบอกว่ารักหนูอะไรอย่างนี้
คุณแม่ชื่อคุณแม่พิ้งนะคะหลังจากที่คุณแม่มีการไลฟ์เฟซบุ๊กไป
ล่าสุดคุณแม่ออกมาโพสต์ข้อความนี้ลักษณะคือเหมือนถูกข่มขู่ค่ะ
เนื้อหาคุณแม่เขียนเอาไว้บอกว่าถ้าหากการที่พิ้งทำในสิ่งที่เป็นสิทธิ์

ไม่ขอรับข้อเสนอและไม่หยุดที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง

คุณแม่โพสต์แบบนี้ค่ะหลายคนก็เลยแบบเข้าไปคอมเมนต์กันเหมือนกันว่า

ทำไมคุณแม่ถึงกลายเป็นคนที่ถูกข่มขู่ไปได้ ครับ
ขณะเดียวกันมีข้อความแชทอินบ็อกซ์มาหาแม่พิ้งด้วยนะคะจากผู้หวังดีค่ะ
บอกว่า ล่าสุดครูจุ๋มโมโหแล้วก็ร้อนรนมากเพราะว่าข่าวตอนนี้ออกไปทุกช่องทางแล้ว
ตอนนี้กลับไปที่บ้านจังหวัดอ่างทองแล้วแล้วก็บอกด้วยว่า
ก่อนหน้านี้ทางบ้านของครูจุ๋มเนี่ยมีเรื่องผัวพันเกี่ยวกับยาเสพติดรวมถึงตัวครูจุ๋มด้วย
แล้วยังไงทำไมโรงเรียนถึงรับบุคลากรที่มีเรื่องผัวพันกับยาเสพติดมาเป็นครูดูแลเด็กได้
อันนี้เป็นผู้หวังดีคนหนึ่งที่เขาอินบ็อกซ์ข้อความเหล่านี้ข้อมูลเหล่านี้มาให้กับแม่พิ้งแม่ของน้องรีวิว

ท่านผู้ชมครับเรื่องนี้นะครับเราคุยกับหมอกอล์ฟนะฮะ
นายแพทย์สิทธาลิขิตนุกูลนะครับ
หมอกอล์ฟได้วิเคราะห์ถึงพฤติกรรมของครูจุ๋มนะครับ
ว่าเวลาที่ไปเรียนแล้วกลับมาบ้านเนี่ยทำไมลูกถึงมีอาการหวัดภาวะ
หรือว่าก้าวร้าวผิดปกติมันเกิดจากอะไร
หากปกติเนี่ยนะครับก็ต้องรีบหาทางแก้ไขนะครับ
ลักษณะของครูจุ๋มเนี่ยที่เราเห็นกันเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นคนที่สองบุคลิกภาพ
บุคลิกภาพหนึ่งเวลาที่เราเจอเขานะครับ ผู้ใหญ่นะครับ ผู้ปกครองไปเจอเขา
เขาจะเป็นคนที่เรียบร้อยมากอ่อนหวานพูดจาไพเราะเพราะพริ้งเลยนะครับ
แต่ตรงกันข้ามเลยในขณะที่อยู่กับเด็กๆนะครับ
เขาสามารถใช้ความรุนแรงดุด่าว่ากล่าวตีผลัก
จิกกระชากขังเด็กในห้องน้ำเนี่ยเกิดเพราะอะไรนะครับ
โรคบุคลิกภาพที่มีลักษณะสองบุคลิกภาพเนี่ย
หรือทางการแพทย์อาจจะเรียกว่าบุคลิกภาพแปรปรวนนะครับ
อาจจะเกิดจากการที่เขาเจอประสบการณ์ร้ายๆในอดีตนะครับ
หรือความเครียด มากๆที่เขาเจออยู่เนี่ยนะครับ
ก็ทำให้เราจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองไปอีกหนึ่งบุคลิกนะครับ
เพื่อให้ตัวเองอยู่รอดในสังคมได้
พอครูใช้ความรุนแรงกับเด็กแล้วเด็กเห็นความรุนแรงบ่อยๆแน่นอนครับ
กลับไปที่บ้านเด็กอายุสามขวบเป็นเด็กอนุบาล
กำลังเป็นวัยเรียนรู้วัยจดจำ
ถ้าเขาเห็นพฤติกรรมแบบนี้บ่อยๆ เขาก็ไปทำกับพ่อแม่เขาสิครับ
เถียงคุณพ่อคุณแม่หรือก้าวร้าวมากขึ้น
ทั้งๆที่ไม่เคยพูดจาหยาบคายมาก่อนก็พูดนะฮะ
หรือใช้ความรุนแรงต่างๆให้คุณพ่อคุณแม่เห็น
อันนี้เป็นสัญญาณที่ไม่ดีที่แสดงว่าลูกเราไปรับ

เด็กก็จะเริ่มมีอาการสามกอตรงนี้อยากให้จำไว้ดีๆเลยนะครับ
เกรงกลัวกลัวคนแปลกหน้าไม่กล้าเข้าไปเล่นใกล้ไม่กล้าเข้าไปใกล้ด้วยนะครับเก็บ
ดคือไม่กล้าพูดเลย ชอบหลบอยู่ในห้องคนเดียวถามอะไรก็ไม่ตอบนะครับ ส่วนก้าวร้าวก็คืออย่างที่บอกใช้ความรุนแรง พูดจาหยาบคายหรือว่าตบตีพ่อแม่นะครับ ถ้าเด็กมี สาม พฤติกรรมนี้เกรงกลัวก้าวร้าวเก็บกด
แสดงว่าเขาต้องเจออะไรไม่ดีมาแล้วล่ะ
และเบื้องต้นเลยนะครับ ทุกครอบครัวที่เจอปัญหาอย่างนี้
ต้องปรึกษาจิตแพทย์ครับจิตแพทย์เด็กเลยนะครับ
เราได้ไปเจอสิทธิ์เก่าคนหนึ่งด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะเป็นสิทธิ์เก่าโรงเรียนนี้ค่ะ
ให้ข้อมูลกับคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเลยบอกว่า
โอ้โห ผมเคยเจอมาก่อน
เคยโดนตบหน้ากลางเสาทงต่อหน้าเพื่อนเลย

มหกแล้วมัธยมศึกษาปีที่หกค่ะ

แล้วครูก็ไม่ยอมปล่อยให้ไปพักกินข้าว
โรงเรียนนี้ชอบให้เด็กอดข้าวอดน้ำนะ
เขาบอกว่าตอนนั้นทุกคนหิวข้าวมาก
ตัวเขาเองก็หิวหิวจนโมโหอะค่ะ
ทนไม่ไหวก็เลยโวยวายใส่ครู
เท่านั้นแหละโดนตบหน้าตรงกลางเสาทงเลย

เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมหกแล้วก็เห็นว่ากำลังจะจบแล้ว

ตัวน้องเขาก็บอกว่าเขาก็ขอโทษครูไป
แล้วหลังจากนั้นครูคนนั้นก็ลาออกไปค่ะ
พอมาเกิดเหตุเรื่องครูจุ๋มเนี่ย
ทำร้ายร่างกายเด็กอนุบาลก็เดาได้เลยว่า
โอ้โหต้องไปโรงเรียนที่เขาเคยเรียนแน่

เขาบอกว่าไอ้พฤติกรรมแบบนี้เนี่ยมีมานานมากแล้วค่ะ
ไม่ได้มาตรฐานครับครูบางคนจบแค่มหกมา
อนผมก็มีมาสอนมัธยมก็มีนะครับ มันมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับนาก็ตบพัวเลยหน้าหันเลยตอนนั้นที่บ้านผม มีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
เขาก็ยอมความอะเนาะเขาก็ไม่อยากมีปัญหาเพราะว่าไหนก็
แบบใช่เหรอยังตกใจอยู่เลย
ทำกับเด็กในร่างแบบจิตใจมากกว่า
จะเหมือนกดดันอะไรแบบนี้เด็กมากกว่าครับ

เรียนสารศาสตร์วิเทศรัชพฤกษ์นะฮะในห้องเรียนในชั้นเรียนที่ครูจุ๋ม เขาดูแลเด็กอยู่เนี่ย
ก็เริ่มจากผู้ปกครองสังเกตลูกเขาว่าเอ๊ะทำไมกลับถึงบ้านแล้ว
มีพฤติกรรมผิดปกติ หวาดกลัวนอนภาวะ เพ้อนะ
แล้วก็มีร่องรอยเหมือนกับไปถูกอะไรมา ค่ะ
เด็กก็ร้องไห้ไม่อยากไปโรงเรียนด้วย
ก็มาขอดูกล้องวงจรปิดในห้องเรียนนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นในห้องเรียน
ก็เห็นภาพอย่างที่ท่านเห็นนะฮะหลายคลิปหลายเหตุการณ์หลายคนหลายวัน
มีคนอื่นอีกนอกจากครูจุ๋มนะ ที่นอกจากไม่ดูแลแล้วยังทำร้ายเด็กด้วยก็มีนะครับ
ผู้ปกครองก็เลยเรียกร้องให้ทางโรงเรียนเนี่ยต้องเอากล้องวงจรปิดเนี่ยมาเปิดดู
พอเขาเห็นกันเขาก็ทนไม่ไหวเลยตอนนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ไปแจ้งความที่สภ.ชัยพฤกษ์นะฮะ
คือโรงเรียนเนี่ยเขามีหลายสาขา อันนี้เป็นหนึ่งในสาขาเท่านั้นนะคะ ถูกต้อง
สารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์นะฮะอยู่ราชพฤกษ์นะฮะที่นนทบุรี เขาจะมีหลายสาขานะ
คนก็ ขุดคุยข้อมงข้อมูลมาเยอะแยะไปหมดทางโรงเรียนรับผิดชอบเบื้องต้นด้วยการไล่ครูจุ๋มออกนะฮะ ค่ะ
กันยายนนะฮะไล่ครูจุ๋มออกนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ต้องรอฟังว่าผู้บริหารโรงเรียนจะเอายังไงอีก
ใช่ค่ะ เพราะว่าเหมือนกับว่าทางผู้ปกครองเขาบอกว่ามันไม่ใช่แล้วล่ะไม่ใช่แค่คนเดียวแล้วล่ะ
พรุ่งนี้ครับเก้าโมงเช้า ที่กระทรวงศึกษาธิการทางกระทรวงจะเข้ามาจัดการเรื่องนี้ ใช่
เชิญพ่อแม่ผู้ปกครองของน้องนะฮะมาพูดมาคุยกันเชิญผู้บริหารโรงเรียนมาพูดมาคุยกันว่า
ก็เป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองแล้วก็น้องๆทุกคนด้วย นี่คุณแม่น้องรีวิวดูไลฟ์ของเราใน Facebook Live อยู่นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วย